คุณผู้ชมคะใครที่เคยผ่านไปผ่านมาแถวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
หิวเนี่ยต้องแวะร้านข้าวแกงร้านนี้
แม่เสียนข้าวแกงสุพรรณ
เขาบอกว่าข้าวแกงเจ้าแรกเลยแล้วก็อร่อยเมนูไม่ซ้ำล่ะ
เป็นอาหารไทยมากมายข้าวร้อนแกงเผ็ดสมชื่อจริงนะคะ
แต่ว่าชื่อนี้อาจจะต้องกลายเป็นตำนานแล้วค่ะ
เพราะว่าแม่เสียนเจ้าของต้นตำรับเนี่ยเสียชีวิตด้วยวัยอายุ แปดสิบเก้า ปีนะคะ
ซึ่งตอนนี้ลูกหลานก็ได้เพียงแค่สืบทอดกิจการต่อไป
ลูกหลานของนางเสียนจันดรัตน์นะคะอายุ แปดสิบเก้า ปี
เจ้าของร้านแม่เสียนข้าวแกงสุพรรณ
เป็นร้านชื่อดังในจังหวัดสุพรรณบุรีก็ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่รอบบริเวณบ้านพัก
ภายในตำบลเบาะสุพรรณอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่อจัดงานศพให้กับนางเสียนนะคะ
หลังจากที่เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลธนบุรีหนึ่ง
สำหรับกำหนดการพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพมีขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้
จนถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ส่วนวันที่ สิบห้า จะมีพิธีสวดกงเต็ก
วันที่ สิบหก จะมีพิธีพระราชทานดินเป็นกรณีพิเศษ
ที่สุสานสุขนิรันดิ์อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ประวัตินางเสียนนั้นมีบุตรทั้งหมดสิบคนนะคะ
เปิดร้านขายข้าวแกงชื่อแม่เสียนข้าวแกงสุพรรณ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึงปัจจุบันก็ยาวนานกว่า สามสิบห้า ปี
ทั้งได้รับรางวัลพระราชทานต่างมากมายทีเดียว
ปัจจุบันมีร้านข้าวแกงทั้งหมด ยี่สิบห้า สาขา
กระจายอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา และจังหวัดปทุมธานีค่ะ ครับ
และสุพรรณนี่เขาเขียนว่าสอเสือสละอุแล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์
เลขพันก็จะเป็นความแปลกของร้านนี้ด้วยนะครับ